คุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองนะคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะ
คุณตาอายุแปดสิบหกแล้วนะคะก็ไปวางตะข่ายดักปลา
แต่ปรากฏว่าถูกตะข่ายเนี่ยค่ะพันขาจนจมน้ำเสียชีวิต
แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าสงสัยว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีการบวงสวงกันอยู่บ่อย
แล้วก็เคยมีคนเหมือนกับจมน้ำลงไปด้วยนะคะ
ญาติก็เลยนิมนต์พระสงฆ์เชิญดวงวิญญาณค่ะนายฉลวยควรชมอายุแปดสิบหกปีนะคะ
จากบริเวณเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำอุทยานสวรรค์อ่างทอง
หนองเจ็ดเส้นที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองตรงเนี้ยค่ะ
ที่คุณตาจมน้ำเสียชีวิตเมื่อช่วงเย็นวานนี้นำร่างขึ้นมาเนี่ยนะโอ้โห
ที่ขาของคุณตามีเนี่ยค่ะแกลลอนพลาสติก
แล้วก็ตะข่ายหาปลาเนี่ยที่เห็นอยู่ในมือของพระท่านเนี่ย
พันติดแน่นอยู่ที่ขาอืมคุณลำดวนคล้ายชาวนา
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะจุดตรงนี้ก็จริงจริงแล้ว
เป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทอง นายมณสินคงเจริญเพื่อนบ้านของผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าช่วงหกโมงเย็นพบนายฉลวยเดินถือตะข่ายดักปลา
ไปที่อุทยานแห่งนี้ก็คุยกันนะคะคุยกันก่อนก่อนจะแยกย้ายกันไป
จากนั้นประมาณสักสองทุ่มมารู้ข่าวอีกทีว่านายฉลวยจมน้ำเสียชีวิต
ก็รีบไปดู นายฉลวยเนี่ยจมน้ำเห็นแค่ครึ่งตัวก็คือช่วงขา
มีตาข่ายดักปลาพันอยู่ที่ข้อเท้าด้านขวาแบบนี้ คือเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วขาก็โผล่ชี้ขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะค่ะพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
นายมณสินบอกว่าเป็นเขตห้ามจับสัตว์น้ำ ก่อนหน้านี้เคยมีคนตาย
เพราะไปหาปลามาแล้วเขาก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะตรงนี้เคยมีการบวงสวงกันอยู่บ่อยแล้วก็เคยมีคนตายบ่อยค่ะ
ไม่ไม่อนุญาตให้หาปลาเป็นเพาะเลี้ยงของสัตว์ตัดน้ำ
คือเป็นบางส่วนที่เขาหาปลาได้ในบ่อนี้ก็ไม่ให้หาปลา พื้นที่ตรงเนี้ยมีอาถรรพ์ไหมพี่ เคยมีคนตายใน ลงข่ายแล้วก็ตาย เรือคว่ำส่วนมากเป็นคนในพื้นที่ไหมคะ มีเคยคนตายมาแล้ว ลงข่ายในบ่อนี้ เรือคว่ำ พื้นที่ คือขาขัดเรือแล้วก็ตาย
มา แต่มีสองช่วงนะทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีมัน

ชนโหไผ่ก็มี เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์ก็ได้ใช่เขาห้ามไง

นายมาคีดวงมารก็บอกว่า
ศึกจากการเป็นพระสงฆ์มาอยู่ที่บ้านได้ประมาณปีนึงค่ะ
แล้วก็เหมือนกับชอบหายออกจากบ้านไปอยู่บ่อย

แล้วก็บางทีหายไปนาน
บางทีก็เดินถือตาข่ายดักปลาออกไปจากบ้านเดินเท้าเปล่าออกไปเลย
คือในฉลวยเนี่ยชอบหาปลาแต่ออกไปหาปลาทีไรไม่เคยได้ปลากลับมา
แต่ถือตะข่ายเดินเท้าเปล่าอะไรอย่างนี้ออกไปบ่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้นายฉลวยก็เป็นคนแข็งแรงนะคะแต่หูหนวกค่ะ
เวลาจะคุยด้วยต้องพูดเสียงดังแล้วก็ชอบดื่มเหล้าด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุคือมีอาการมึนเมาอะไรบ้างหรือเปล่า
เห็นแกประจำแบบสภาพอย่างนี้
ประจำอะแต่งตัวอย่างเงี้ออกไปหา

ก็มองรู้รู้แล้วไปหาปลาอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกก็
กลับมาผมอยู่ในบ้านเห็นแกมานั่งตรงนี้
เราก็ไม่รู้แกดื่มตอนที่อยู่กับผม
ว่าแกไม่ได้ดื่มแต่แต่ออกไปข้างนอก

เพราะว่า
ว่าถ้าอยู่กับผมนี่ผมไม่ให้ดื่ม
ไม่ได้เอกใจเลยเพราะว่าแก

เรากล่าวเดี๋ยวแกก็กลับไง

หายก็ไม่นานก็หายสักพัก
แกก็ไปลงขายแกก็กลับมา
บางทีก็เช้า บางทีแกไป
ไหนแล้วก็ไม่รู้บางทีไปเป็นเดือนหายไปเป็นเดือน

เบื้องต้นก็ไม่มีรอยบาดแผลจากการถูกทำร้าย
ญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาสามคืน
ก่อนที่จะทำการชาปนกิจค่ะ
บางทีคนอายุเยอะออกไปไหนคนเดียวก็อันตรายเหมือนกันนะ
บางทีบางคนแบบเป็นลมหน้ามืดล้มวูบแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ยิ่งบ้านอยู่ใกล้บ่อน้องบ่อน้ำนะ
ต้องระวัง ข่าวแบบนี้ก็อ่านมาเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ